เดี๋ยวขอส่งท้ายด้วยข่าวที่น่าภาคภูมิใจจริงๆนะคะ
สำหรับนักแสดงแล้วก็นักร้องคนนี้น้องกันนภัทรนะคะ
แล้วก็นักแสดงสาวค่ะเฟิร์นนบจิรานะคะ
ที่ได้ไปร่วมงานอุ่นไอรักคลายความหนาวค่ะ
ในปีนี้ค่ะก็มีคอนเซ็ปต์นะคะสายน้ำแห่งกรุงรัตนโกศิลป์
จัดที่ลานพระราชวังดุสิตค่ะ
โดยทั้งคู่นะคะก็ยังเชิญชวนให้ประชาชนชาวไทยมาร่วมงานด้วย
ก็มีทั้งกิจกรรมเทศกาลอาหารของกินบอกเลยว่ามากมายจริงนะคะ
ซึ่งจะจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้าเลยค่ะ

ผมเองก็เป็นคนที่อนุรักษ์ความเป็นไทยทั้งเรื่องของการร้องเพลงเรื่องของการอ่านทำนองสนอ
การใช้ภาษาไทยอะไรอย่างนี้ก็จะผูกพันมากก็รู้สึกว่านี่คืองานที่คือเราต้องมาอยู่แล้ว
เป็นครั้งแรกที่มางานนี้แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาร่วมงานนี้เยอะ
เพราะว่าหนึ่งก็เป็นคือเราได้มีโอกาสมาใส่ชุดไทยด้วยกันมาอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วยกันนะครับ
แล้วก็จะมีการนำเงินมาทำบุญนะครับผมมาช่วยเหลือกับ ในโอกาสต่างด้วย
งานมีถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมนะคะ ปีหน้าเลย
เรียกได้ว่ามากันได้ตลอดมากันได้เรื่อยเลยนะคะ
เรียกว่าเป็นเทศกาลส่งความสุขข้ามปีทีเดียวนะคะ
ก็แต่ละวันค่ะก็จะมีดารานักร้องคนที่มีชื่อเสียงนะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเที่ยวงานนะ
คุณผู้ชมนิดนึงละกันถ้าอยากจะให้อินมากยิ่งขึ้นนะใส่ชุดไทย ไปร่วม งานนะคะ เออใส่ไป เลย
เพราะว่าลายหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งที่เราจะได้จัดเต็มขนาดนี้
จัดเต็มไปค่ะไม่ต้องอายใครใครๆก็ใส่กันนะในงานนั้นนะคะ
ว่าแล้วเนี่ยเราก็ควรไปนะ เพราะว่าเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคือเราจะได้ไปถ่ายรูปสวยๆด้วย
เราได้ทานอาหารอร่อยๆด้วยเขาบอกว่างานนี้เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมของกินที่อร่อยๆของไทยเอาไว้ในงานนี้
บรรยากาศก็ดีคนก็เยอะแยะแล้วก็แต่งชุดไทยกันไปแบบนี้พลาดได้ยังไงนะคะ
งานนี้จัดถึงวันที่ สิบเก้า มกราคมปีหน้านะคะคุณผู้ชมยังมีเวลาอีกประมาณหนึ่งเดือน
เพราะฉะนั้นใครที่มีชุดไทยตอนนี้เตรียมให้พร้อมว่าแล้วเดี๋ยววันนี้เราสองคนกลับไปเตรียมชุดกันก่อนนะ เก๋ๆนะ